สวัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับชิสาอธิบุญญาโชคนะคะ
ที่คาดว่าพรุ่งนี้นะคะจะส่งผลกระทบต่อประเทศไทยทำให้หลายพื้นที่เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากกันด้วยค่ะ
ปัจจัยนะคะช่วงนี้พายุจะเกิดขึ้นจุดใดบริเวณใดบ้าง
ซึ่งสังเกตจากสัญลักษณ์ตัวแอลตรงนี้นะคะก็คือบริเวณทะเลจีนใต้ตอนกลางนั่นเองนะคะ
หลังจากนั้นแล้วนะคะพายุลูกนี้จะขึ้นฝั่งเวียดนามนะคะเวียดนามตอนกลางแล้วจะอ่อนกำลังลงเป็นความกดอากาศต่ำกำลังแรง
จากนั้นก็จะเคลื่อนผ่านประเทศไทยนะคะโดยเฉพาะเคลื่อนไปตามแนวร่องมรสุมคือเส้นทางเส้นสีส้มตรงนั้นนะคะจะทำให้ประเทศไทยหลายพื้นที่มีฝนตกหนักนานติดต่อกันสี่วันค่ะ
ลักษณะของฝนนั้นจะมาพร้อมกับลมพัดแรงฟ้าร้องฟ้าผ่าเตือนนะคะว่าใครที่อยู่ในพื้นที่ลุ่มต่ำใกล้ทางน้ำไหลผ่านต้องเร่งยกของขึ้นที่สูงแล้วก็เฝ้าระวังน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากตลอดทั้งสัปดาห์นะคะ
เพราะฉะนั้นจากวันนี้จนถึงวันศุกร์นั้นต้องเฝ้าระวังอย่างเต็มที่นะคะ
ส่วนค่าเฉลี่ยของฝนในวันนี้นะคะก็จะมีประมาณ ยี่สิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ส่วนทะเลภาคใต้โดยเฉพาะฝั่งอันดามันก็จะมีคลื่นสูงสองเมตรหรือคลื่นสูงมากกว่านั้นหากพื้นที่นั้นมีฝนตกชุกนะคะ
โดยรวมแล้วกรุงเทพมหานครในช่วงนี้ก็ยังคงมีฝนตกชุกต่อเนื่องนะคะ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนสภาพอากาศอยู่ที่ ยี่สิบห้าถึงสามสิบหก องศาเซลเซียสนั่นเองนะคะ
ช่วงนี้ฝนเยอะหน่อยนะคะต้องวางแผนรับมือเรื่องของการเดินทางและการดำรงชีวิตประจำวันค่ะ
แล้วกลับมาติดตามรู้ก่อนร้อนหนาวกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีค่ะ